เรื่องของช้างป่ามาที่เรื่องของแพนด้าช่วงกันบ้างครับ
มีการออกมาโชว์ตัวนะครับในส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
เป็นการต้อนรับช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พร้อมแสดงพฤติกรรมพร้อมเข้าสู่ช่วงของฤดูการผสมพันธุ์ด้วยครับ
นับเป็นครั้งแรกที่เจ้าช่วงช่วงแสดงพฤติกรรมคึกคักออกมาโชว์ตัวที่สวนหลังบ้านนะครับ
ในสวนจัดแสดงของสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
ท่ามกลางการสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบธรรมชาตินอกห้องแอร์นะครับ
โดยแพนด้าช่วงแสดงการเป็นเจ้าถิ่นครับ
ด้วยการเดินป้ายกลิ่นไปตามจุดต่างภายในสวนหลังบ้านที่ปรับปรุงใหม่นะครับ
ใกล้เคียงกันกับธรรมชาติที่คล้ายกับบ้านเกิด
หูหลงเมืองเฉินตูมณฑลเสฉวนนะครับ
นายนิพนธ์วิชัยรัฐภูมิในการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่านับเป็นเรื่องแปลกครับ
ที่เจ้าช่วงช่วงแสดงพฤติกรรมเป็นสัตว์ให้เห็นจากที่อยู่มา สิบสอง ปี
ซึ่งนอกจากพฤติกรรมที่คึกคักมากขึ้นแล้ว
ยังพบว่าอวัยวะเพศของช่วงแสดงให้เห็นเด่นชัด
ทั้งที่แพนด้าเพศผู้เป็นสัตว์ที่มีอวัยวะเพศมองเห็นได้ยากนะครับ
การแสดงออกทางร่างกายครั้งนี้นับเป็นพฤติกรรมที่มีความพร้อม
ใกล้เข้าสู่ช่วงของการเป็นสัตว์อีกรอบ
ของแพนด้าที่จะเริ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ